คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราอ่านข่าวไอ้คลั่งนี่ทุกวันจริงเนาะ
ไม่มีเว้น ใช่ค่ะแล้วก็มาต่อเนื่องเลย
คราวนี้เนี่ยอย่างด้านหลังของเราเนี่ยไอ้คลั่งบุกโรงพัก
ไปถึงโรงพักตำรวจนะเขาโวยวายเสียงดังเอาประทัดลูกบอลปลา
หยิบไม้เบสบอลนะมาตีตำรวจไปทุบรถชาวบ้านทุบรถตำรวจ
ท้ายที่สุดตำรวจต้องยิงวิสามันจนตาย
แต่ว่าพ่อน่ะพ่อบอกว่าลูกผมไม่มีอาวุธเลยนะ
มีแค่ประทัดลูกบอลกับไม้เบสบอลแต่ตำรวจมีปืนทำเกินไปหรือเปล่า
นี่คือสิ่งที่พ่อคนตายถามกลับไปที่ตำรวจ
ในมุมคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ลองฟังข่าวนี้ดูนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือที่หน้าสพน้ำยืนที่อุบลค่ะ
แล้วเรื่องนี้นะนะทางผู้การจังหวัดอุบลพลตำรวจตรีสถาพรเอ็มโอด
แล้วก็ทางผู้กำกับที่สพน้ำยืนพันตำรวจเอกสุพศจงอุตส่าห์
รวมถึงเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบหลักฐานค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายเนี่ยนายปัทวินกวันนาอายุสามสิบสองปีเขาขับรถเก๋งคันนี้
รถเก๋งทะเบียนกรุงเทพสีขาวคันนี้เนี่ยนะคะจอดหน้าโรงพัก
โวยวายเสียงดังเลยค่ะจุดประทัดลูกบอลปาใส่โรงพักสี่ลูก
เสียงมันดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดเลยตอนนั้นตำรวจพยายามที่จะเจรจานะ
ปัทวินไม่หยุดปัทวินมีไม้เบสบอลอยู่หลังรถไปหยิบออกมา
แล้วมาไล่ฟาดตำรวจตำรวจหนีสิคะทีเนี้ยปัทวินมีไม้เบสบอลอยู่ในมือ
ทุบรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านเสียหายพังไปคันหนึ่ง
รถเก๋งชาวบ้านฟาดเปรี้ยงไปอีกคันนึงแล้วรถตำรวจอีกสองคันนี่เป็นสี่คันแล้วนะคุณผู้ชม ครับ
หลังจากนั้นปัทวินไม่หยุดค่ะวิ่งขึ้นไปทุบประตูกระจกโรงพักแตก
เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตรงนั้นนะเห็นทั้งหมดนี่แหละพยายามห้ามแล้วเอ้ยหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด
แต่ปัทวินถือไม้เบสบอลเนี่ยพุ่งเข้าใส่เลยค่ะ
ตำรวจเอาปืนมามายิงสกัดที่ขาสองนัด

เข้าที่หน้าท้องปัทวินฟุบหมดสติ
เอาตัวส่งโรงพยาบาลปรากฏเสียชีวิตนะคะ
พ่อของปัทวินบอกว่าจริงตอนเที่ยง
ลูกผมยังอยู่ที่บ้านอยู่ดีอยู่เลย
ตอนบ่ายตำรวจมาบอกว่าลูกผมโดนยิงแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลน้ำยืน
ผมไปไม่ทันดูใจลูกผมเลยลูกผมตายแล้ว
แล้วลูกผมเนี่ยนะไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เราก็เลยถามพ่อไงพ่อลูกพ่อเนี่ยเคยมีประวัติอะไรหรือเปล่า
พ่อบอกว่าเจ็ดปีที่แล้วลูกผมเคยไปทำร้ายคนอื่น
ทำลายข้าวของคือพอเขามีอาการโวยวายขึ้นมาเนี่ย
ผมก็ส่งตัวไปรักษานะแล้วลูกผมก็ไปทำงานที่ระยอง
ไปทำอยู่หกปีนี่เพิ่งลาออกมาอยู่บ้านได้ไม่ถึงเดือน
อยู่บ้านได้สามอาทิตย์แล้วมันเกิดอะไรอะ
ทำไมสิ่งที่ตำรวจทำมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ลูกผมไม่ได้มีปืนไม่ได้มีมีด
ลูกผมมีแค่ไม้เบสบอลกับประทัดแค่นั้นเองนะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมทางด้านผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดอุบลรัชธานีก็ยืนยันนะ
ว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
เหตุการณ์นี้ตัวนายปัทวินถูกวิสามันเสียชีวิตใช่ไหม
ตำรวจเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันสองนาย
ทีนี้เดี๋ยวศพนายปัทวินก็ต้องนำไปชนะสูตรต่อไปด้วยนะคะ
คือต้องต้องถามว่าคือผมไม่ผมไม่รู้จริงนะฮะ
ถ้าท่านไหนที่เป็นตำรวจแล้วก็ดูดูข่าวนี้อยู่
ไอ้ปืนไฟฟ้าเนี่ยมันมีทุกโรงพักไหม

ปืนไฟฟ้าเนี่ยผมเคยเคยหาข้อมูลเจอเขาบอกว่า
ไอ้ปืนช็อตไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันมีตำรวจหน่วยแรกใช้เมื่อปี
สองพันร้อยหกสิบสาม ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ค่ะ อืม
ว่ามีใช้ทุกโรงพักหรือยังอันนี้ไม่รู้จริง
มันน่าจะระงับเหตุได้จะได้ไม่ต้องวิสา
เพราะว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้ข้างเนี่ยเออ

ไม้งามเหล็กงามโล่พวกนี้ รุนแรง

ปืนช็อตไฟฟ้ายิงจากระยะไกล แต่ในข่าวนี้เราไม่ปรากฏ ค่ะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวส่วนหนึ่งก็ต้องรอให้ทางโรงพักเองเนี่ยนะคะ
โรงพักน้ำยืนมาชี้แจงรายละเอียด
เกี่ยวกับพวกการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ด้วย